และถนนตรงนั้นเป็นสะพานข้ามคลองพอดี
คุณอุดมศุกร์คนเยอะมาก
พอเข้าไปถนนอุดมศุกร์นะซอยเต็มไปหมดเลย

แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณ

นี่ฮะและทีนี้ครับชาวบ้านเขาถ่ายคลิปกันไว้ได้

คลิปนี้อาจจะมีเสียงเล็กน้อย
เป็นช่วงที่ชาวบ้านเขาตกใจพอดีนะครับ

ถ้าดูฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นรถติดระนาวเลย
ไม่กล้าข้ามทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถเก่งนะ

เหมือนถนนมันจะลั่นแล้วกลัวมันจะตกไปในคลอง

ซุดแล้วก็แบบลามมาถึงตรงนี้เลย

ถ่ายเอาไว้ได้ขณะสะพานข้ามคลองเคล็ด
ซุดตัวนะฮะชื่อสะพานคลองเค็ดนะ

ระหว่างซอยอุดมศุกร์ห้าสิบสามและหกสิบนะครับ

รอยต่อระหว่างเขตประเวทกรุงเทพ
จุดเกิดเหตุเป็นถนนใหญ่ฮะถนนสี่เลน
แตกร้าวเป็นระยะยุบตัวประมาณห้าสิบเมตรนะครับ

หลังเกิดเหตุนายขจิตชัชวานิสประหลัดกรุงเทพนคร

ว่าบริเวณสะพานข้ามคลองเคล็ด
ก่อนหน้านี้มีการก่อสร้างอุโมงระบายน้ำ
บึงหนองบอนลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา

ตรวจสอบทางวิศวกรรมอะไรเรียบร้อยแล้ว

ไม่มีปัญหากระทบต่อสะพานหรือต่อคลองแห่งนี้นะครับ
ส่วนสาเหตุประหลัดกรุงเทพมหานครคาดว่า
น่าจะเกิดจากโครงสร้างของการวางระบบอุโมงน้ำ
ที่อาจจะยังไม่สมบูรณ์

วางไปตอนนั้นก็มีการตรวจสอบแล้ว
แต่ทีนี้น่าจะมีบางส่วนที่มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ

เบื้องต้นแก้ไขด้วยการบล็อกคลองเอาไว้ก่อนคุณ

เพราะว่าถ้าน้ำไหลเข้าซ้ำมันอาจจะซัดตัวสะพานตรงนี้
แตกหักเสียหายถล่มลงไปได้นะครับ
ก็ทีนี้ดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็น
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดสักช่วงเย็นนะ
แล้วก็มาถึงวันนี้ก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ

ต้องระบายรถไปเข้าออกซอยอื่นกันก่อน

ทะลุจากนู่นอุดมศุกร์สุขุมวิทย์ไปประเวทอะไรเนี่ยนะฮะ

ทีนี้ต้องปิดกั้นเอาไว้ก่อนนะครับ
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน

คุณบอกสัปดาห์คุณมลฤดีบอกสองอาทิตย์

ทั้งการวางระบบอุโมงระบายน้ำอะไรให้เสร็จสิ้นนะ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะฮะ
แต่สิ่งที่จะทำก่อนเลยระยะสั้นนี้ก็คือ

เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพนะฮะใช้สัญจรไปก่อนนะครับ
แต่ทีนี้ต้องขอศึกษาดูก่อนว่าจะทำสะพานในรูปแบบไหนนะฮะ
เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโครงสร้างของไอ้ขอบสะพานขอบคลองมันเป็นยังไง
ทำมาแล้วมันจะซุดอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
หรือจะทำสะพานเลี่ยงไปจุดไหนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนบ้านเรือนบริเวณรอบสะพานที่มันทรุดตรงนี้นะฮะได้รับความเสียหายไปห้าหลังนะครับก็มีการให้ย้ายประชาชน ค่ะ
พื้นที่แล้วก็จัดหาที่อยู่ให้ใหม่แล้วนะครับวันนี้ก็คงมีการดำเนินการอย่างเต็มที่เหมือนกันนะ
แต่ภาพนี่ดูน่ากังวลมาก
กลัวด้วย ใช่ ค่ะ ใครจะคิดนะ เออนะครับ